เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณขวัญและดิฉันใบตองค่ะ

พี่แซมยุรนันค่ะก็ออกมาเปิดเผยนะคะในรายการรายการหนึ่ง
ทั้งน้ำตาเลยนะมีน้ำตาคลอด้วยนะคะว่าเออเนี่ย
เขานะเคยป่วยเป็นมะเร็งปอดมาแล้ว
แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะจ๊ะรักษาหายแล้วตอนนี้
เป็นมะเร็งปอดเมื่อหกปีก่อนค่ะ
ทั้งที่ตัวเองนะเปิดคลินิกมามากมายเลยนะคะ
งานนี้ค่ะพี่แซมเผยว่าที่พูด
ก็เพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจทุกคนเลย
แล้วก็อยากขอบคุณครอบครัวที่อยู่เคียงข้างมาตลอด
ไปฟังเสียงพี่แซมเล็กน้อยค่ะ

เราจะรู้กว่าคนอื่นแล้วเราจะรอดถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง
พี่ก็คิดว่ามันก็น่าเจ็บใจที่เรารู้แต่เราไม่ปฏิบัติ
รอดมาแล้วทำยังไงหลังจากนี้ให้แข็งแรงแล้วก็อย่ากลับไปป่วยอีก
ตอนนี้ก็แข็งแรงเต็มที่แล้ว
พี่คิดว่าพี่แข็งแรงกว่าเดิมนะอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าชะล่าใจ
ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีขึ้นเรื่อย
เพราะว่าป่วยแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสรักษาจนหายหรือเปล่า
พี่แซมนี่ใจเด็ดมากเลยนะตอนแรกไม่ยอมบอกครอบครัว
ครอบครัวมารู้ทีหลังนะคะก็เออก็เอาอกเอาใจนะคะ
แซมก็พูดติดตลกว่าเออรู้อย่างนี้บอกไปตั้งนานแล้วนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่แซมเนี่ยนะเขาบอกว่าใช้สตินะคะในการรักษาด้วยนะ
ถึงหายมาได้ขนาดนี้ สติแล้วก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะที่อยู่ในภาวะแบบนี้นะคะ